ช่วงนี้นะคะมาตามต่อเนื่องประเด็นเรื่องของผู้ที่อ้างชื่อว่า
ซึ่งทางด้านของตำรวจสืบสวนนครบาลห้าสามารถจับกลุ่ม
หนุ่มคนนี้ได้แล้วนะคะหลังจากที่ได้หลบหนีไปกบดานที่
บ้านญาติที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบาลห้าได้สนธิ
กำลังตำรวจภูธรภาคสามเข้าจับกุมนายอุดมทรัพย์ล้อมแก้ว หรือที่อ้างชื่อว่าเป็นสารวัตรโจ้
ผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนข่มขู่คู่กรณี หลังจากขับขี่รถยนต์ปาดหน้ากันใน
หนองคล้าตำบลจักราชอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา
หลังเกิดเหตุผู้ต้องหาหลบหนีไปแล้วก็นำรถยนต์ที่ก่อเหตุไปจอดทิ้งไว้
ย่านอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ก่อนจะมีประชาชนแจ้งตำรวจให้เข้าตรวจสอบเก็บลายนิ้วมือ

จึงได้ขยายผลแล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดค่ะ
ประชาชนคนใดที่เคยถูกนายอุดมทรัพย์ข่มขู่
หรือว่าก่อเหตุในลักษณะแอบอ้างตัวเป็นนายตำรวจ

สามารถที่จะมาแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติมได้
ที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้านะคะ
เบื้องต้นตำรวจได้นำตัวชายที่อ้างตัวเป็นสารวัตรคนนี้ไปขยายผล
หาอาวุธปืนที่ใช้ในวันก่อเหตุ
วันพรุ่งนี้ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล

ในข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนไปในหมู่บ้านหรือที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ข่มขืนใจผู้อื่นให้มีการกระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด
โดยทำให้ตกใจกลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพโดยมีอาวุธ
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
กล้องหน้ารถของคู่กรณีสามารถบันทึกภาพรถยนต์ของนายอุดมทรัพย์ที่ขับปาดหน้า
ก่อนจะจอดรถแล้วก็ลงมาพร้อมด้วยอาวุธปืนเดินมาข่มขู่คู่กรณี
ซึ่งคลิปนี้ถูกเผยแพร่ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ